เรื่องของแม่กับน้องบีมที่โดนทนายความช่อโกง
ก็พาดหน้าหนึ่งวันนี้ว่ามีการออกอุบายให้ถอนแจ้งความ
คือแม่เคยไปแจ้งความไว้ตั้งแต่ปี ห้าแปด วันที่ ยี่สิบแปด เมษา
แล้วสุดท้ายพอทนายบอกว่าเดี๋ยวจะให้แสนนึงถ้าถอนแจ้งความ
กรกฎาห้าแปดแม่ก็เลยไปถอนแจ้งความ
แล้วตำรวจบอกว่าณตอนนี้เนี่ยพอหลังจากมีการถอนแจ้งความแล้ว
อาจจะทำให้การดำเนินคดีทำได้ยาก
แต่ว่าดูเหมือนจะมีความหวังมากขึ้นแล้วนะคะ
เพราะว่าทางอายการพิเศษธนบุรีเปิดเผยค่ะ
บอกว่าได้มีความเห็นสั่งฟ้องเด็ดขาดตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว

ว่าพนักงานสอบสวนจะแจ้งถอนฟ้องภายหลังก็ตาม

ใช่เรื่องนี้นายเนินรอดกัมพลอายการพิเศษ
ฝ่ายคดีอาญาธนบุรีหกก็ได้บอกถึงคดีที่พนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจนครบานบางยี่ขัน

ทนายความที่ถูกแม่ของน้อง
น้องบีมหรือว่าเด็กหญิงพัทรดา

เพราะว่าช่อกงเงินเยียวยากว่า ห้า ล้านบาทนะคะ

สั่งไม่ฟ้องมาโดยให้เหตุผลว่า

แต่ทางอายการเห็นว่าพฤติการของ
ผู้ต้องหาไม่ดีจึงมีความเห็น
สั่งฟ้องในข้อหาปลอมแปลงเอกสาร

ก็จะต้องขอตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

คดีนี้เดิมพนักงานสอบสวนทำสำนวนส่งมา

อายการสั่งฟ้องไปทุกข้อหา

เป็นคนอื่นที่อายการพิจารณาแล้ว
เห็นว่ายังไม่เข้าข่ายความผิดตามข้อกฎหมาย

จึงมีคำสั่งไม่ฟ้อง

ส่งความเห็นไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เนื่องจากตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา

ว่าการที่พนักงานอายการเห็นต่าง
จากพนักงานสอบสวนที่เคยสั่งแจ้งข้อหา
จะต้องเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ถ้าสุดท้ายแล้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

และมีความเห็นแย้งกับพนักงานอายการ
ก็จะต้องส่งไปให้อายการสูงสุด
เป็นผู้พิจารณาชี้ขาดค่ะ

ถึงช่วงเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงความเห็น

แม้ว่าตำรวจจะสั่งไม่ฟ้องในภายหลัง

เพราะว่าอายการมีคำสั่งฟ้องเด็ดขาดไปแล้วนะคะ

เห็นชอบกับอายการในข้อหาที่เหลือ
จึงจะแจ้งให้พนักงานสอบสวนเนี่ย

ตอนที่เริ่มเกิดเหตุ

ปรากฏว่ารถที่ชนจริงแล้ว
ชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินทั้งสิ้น

บอกคุณแม่ของน้องบีม
บอกว่าเขาชดใช้ให้เป็นเงินแค่๑ล้านบาท
แบ่งจ่ายเป็นสี่งวดนะแบ่งจ่ายเป็นสี่งวดนะครับ
แล้วก็แบ่งจ่ายเป็นงวดละสี่หมื่นบาท

หลายงวดหน่อยนะครับเอาให้ครบเอาให้ครบล้าน
แต่ปรากฏว่าตัวทนายจ่ายให้คุณแม่น้องบีมมาแค่เจ็ดงวด
เป็นเงินแค่ สองแสนแปดหมื่น บาท
หลังจากนั้นเงียบหายไป
เงียบหายไปทางคุณแม่ของน้องบีมเองก็จะไปแจ้งความ
พอไปแจ้งความไว้แล้วนะครับว่าถูกช่อโกง
ปรากฏว่าทนายก็เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเหมือนกัน
แล้วก็มีการพูดคุยกับแม่น้องบีมบอกว่าแม่น้องบีม
ถ้าถอนแจ้งความในคดีนี้นะเอาเงินสดไปเลยทันทีหนึ่งแสนบาทไปเลย
ใช่แล้วบอกด้วยนะบอกว่าจะจ่ายให้ภายในสามวัน
หลังจากที่ถอนแจ้งความเลย ใช่ส่วนที่เหลืออีกสามล้านบาทเนี่ย
ใช้คืนแน่งวดละสามหมื่นบาทจนกว่าจะครบ
แม่น้องบีมก็โอเคหลงเชื่อทนายคนนี้บอกโอเค
ถ้าจะได้เงินแบบนี้ก็ได้ถอนแจ้งความก็ได้
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจถอนแจ้งความไปเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม
แต่พอถอนแจ้งความแล้วทนายพิสิทธิ์คนนี้ใช่ไหม
หายไปเลยหายไปอีกแล้วนะฮะจนกลับมาเป็นคดีในครั้งนี้
ปรากฏว่าคดีมีความซับซ้อนตรงที่ว่าไอ้คดีช่อกงเนี่ย

ผู้เสียหายดันถอนแจ้งความไปแล้วไง
ทีนี้ก็จะเหลือคดีอะไรยังไงนะฮะทางตำรวจทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องดู
วันนี้นะครับคุณแม่ของน้องบีมจะไปพบกับผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรม
ใช่จะขอให้แต่งตั้งทนายความของเนติบัณฑิตยสภานะคะ
แล้วก็ให้ดำเนินคดีต่อไปหลังจากนี้ด้วย

เคยถูกลงโทษพักใบอนุญาตมาก่อนที่จะพ้นโทษนะคะ
ใช่นะครับต้องตามตรวจสอบต่อไปฮะ